คือชนะไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดสร้างความมั่นใจ
สร้างความความรู้สึกที่ว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วทำดีก็อยู่ได้
ความไว้ใจ มันไม่ได้มาในช่วงข้ามวันเนาะ
ผมมักจะเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ที่เรามีกับเพื่อนสนิทของเราอะ
กว่าที่เขาจะมาเป็นเพื่อนสนิทของเราอะ เรา ต้องทำยังไงบ้าง
มันต้องอาศัยอะไรบ้างพอเรามา ลองถอดกระบวนการ
ที่ว่าเรามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเนี่ยแล้วเราผ่านอะไรกันมาเยอะแยะเนี่ย
นั้นปัญหาหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนี้เนี่ย

เพราะฉะนั้นการที่เราต้องเข้ามานั่งแก้ปัญหา
มันควรต้องมานั่งดูว่าเราจะทำอย่างไรที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของคน
ให้ทำในสิ่งที่ มองมากกว่า ปัจจัยของตัวตน

เราก็เลยเน้นว่าทำอย่างไรที่เราจะสามารถที่จะสร้างชุมชนสร้างสังคม
ให้เป็นสังคมที่มองภาพใหญ่
เป็นสังคมที่ มองเห็นประโยชน์ส่วนรวม
มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมมาก
ควบคู่ไปกับความรับผิดชอบที่ตัวเองมีต่อตนแล้วก็ครอบครัว

การที่ไม่สามารถเข้าถึงปัจจัยพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภคต่าง
เรื่องของการศึกษาการสาธารณสุข หรือเรื่องของระบบงานราชการที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่
คนก็เลยต้องพึ่งพาในสิ่งที่เขาจับต้องได้
จะถูกหรือจะผิดจะเป็นอาชีพที่ถูกหรือผิด
เขาก็ต้องเขาก็ต้องพยายามที่จะทำเพื่อที่จะหาเลี้ยงครอบครัว
การที่เราจะเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้
ก็จึงต้องไปมุ่งเน้นว่าทำอย่างไรถึงจะหากระบวนการที่จะทำให้คนเหล่านี้
สามารถที่จะประกอบอาชีพได้อย่างสุจริต
และในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะมีโอกาสในการที่จะฟื้นฟูธรรมชาติ
แล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน
เพื่อที่จะสามารถที่จะต่อยอดให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัวในระยะยาวได้ด้วย
คิดว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนนี่แหละ เป็นสิ่งที่ยากที่สุด
การที่จะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในระยะสั้นเนี่ย
จริงๆแล้วเราออกกฎทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
คนเขาก็เหมือนกับว่าต้องปฏิบัติตามกฎนะถูกกฎหมายผิดกฎหมายก็ต้องปฏิบัติตาม
แต่ถามว่ามันทำได้ในระยะยาวหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดประโยชน์ที่เขาจับต้องได้อย่างแท้จริงเนี่ย
ไอ้ความต่อเนื่องความยั่งยืนตรงนี้มิติตรงนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นหรอก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมานั่งทำคือเราต้องมานั่งหาวิธีการที่สร้างแรงจูงใจ
ซึ่งแรงจูงใจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อันที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของแรงจูงใจทางเศรษฐกิจ
ว่าทำแล้วทำแล้วเกิดรายได้ที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ทำแล้วทำให้สามารถที่จะ แทนที่ในอดีตเนี่ยต้องใช้เวลา สาม เดือน ห้า เดือนกว่าจะขายสินค้าทางการเกษตร
แล้วก็จับเงินบางครั้งก็ไม่มีโอกาสได้จับเงินเลย เอ่อ มาเป็นลูกจ้าง แล้วก็เริ่มที่จะมีรายได้เข้ามา
พอมันมีเหตุการณ์อย่างนี้พอเราเริ่มที่จะมีแรงจูงใจในเชิงเศรษฐกิจเข้ามาเนี่ยผมคิด
ว่าคนก็เริ่มที่จะหันมาให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เขาทำอยู่เพิ่มขึ้น
ต่อมาคือเรื่องของการสร้างความเข้าใจละการเข้าใจว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยมีคุณและมีโทษยังไง
การที่คนสามารถที่จะมีรายได้ด้วย สามารถที่จะทำแล้วเนี่ยเกิดประโยชน์ ให้กับตนให้กับส่วนรวมได้ด้วยเนี่ย
ผมว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งเสพติดเชิงบวกอย่างหนึ่งนะคือมันทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำดีฉันฉันมีรายได้ฉันสามารถดูแลธรรมชาติ
ฉันสามารถที่จะมีกฎเกณฑ์กติกาทางทางชุมชนทางสังคมที่ ทำให้เราหันหน้ามาคุยกันมองปัญหาเป็นเป็นที่ตั้งและหาแนวทางที่จะมาแก้ปัญหา

มันก็จะไม่เกิดความยั่งยืน ความไว้ใจ มันไม่ได้มาในช่วงข้ามวันเนาะผมมักจะเปรียบเทียบกับ ความสัมพันธ์ที่เรามีกับเพื่อนสนิทของเราอะกว่าที่เขาจะมาเป็นเพื่อนสนิทของเราอะ เรา ต้องทำยังไงบ้าง มันต้องอาศัยอะไรบ้างพอเรามา ลองถอดกระบวนการที่ว่าเรามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเนี่ย แล้วเราผ่านอะไรกันมาเยอะแยะเนี่ย มันมี key success factor อะไรบ้าง อันที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันคือ

ใจกับเราได้เนี่ยมันคือเรื่องของการที่เราต้อง ต้องไปลงพื้นที่ อยู่อย่างต่อเนื่อง อยู่โดยที่ไม่ต้องไปมองว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันถูกหรือมันผิด พยายามเข้าใจก่อนว่าทำไมชุมชนถึงทำเช่นนั้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆมานั่งเสนอแนวทางพอความความไว้วางใจมันเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้เราสามารถที่จะมี dialogue ในเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่เดิม

มีสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยครอบครัวเขาอยู่ยังไง คุณพ่อพี่เคยพูดตลอดว่า คนที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นป่าสงวนหรือพื้นที่ที่แบบไม่ถูกกฎหมายเราย้ายเขาออกไปได้ไหม มีที่อื่นให้เขาอยู่ไหม มีทางเลือกอะไรให้เขาอยู่ไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถย้ายเขาออกไปได้ ไม่มีทางเลือกให้เขาให้เขาทำอย่างอื่นได้เนี่ย มันก็ต้องเป็นการ
แบบ coexistence คือทำยังไงที่จะให้เขาอยู่ในพื้นที่ โดยที่ใช้ทรัพยากรหรือทำลายทรัพยากรธรรมชาติให้น้อยที่สุด นั่นแหละคือกระบวนการตั้งต้น ผมคิดว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยในโลกนี้เนี่ย จริงๆนั้นเป็นปัญหาของคนเกือบทั้งสิ้นเลยนะ เพราะว่า ไอ้เรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์โปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยคือพอเราเขียนโค้ดเนี่ยมันก็ปฏิบัติตามหน้าที่ของมันอะซอฟต์แวร์มี bug มันก็ fix ไอ้ตัว bug อะไรต่างๆ แต่สิ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงที่คาดการ
ผมเคยว่ายน้ำที่คลองแสนแสบในสมัยผมเด็กๆ ปัจจุบันนี้เนี่ยคลองแสนแสบมันว่ายน้ำไม่ได้แล้ว ผมก็มองไปยาวขึ้นอีกนิดนึงอะว่าถ้าเกิดว่าอีก สามสิบ ปีต่อจากเนี้ยเวลาลูกเรา มีลูกแล้วเนี่ย สภาพแวดล้อมที่หลานอะ จะเติบโตขึ้นมา มันจะเป็นยังไง แล้ววันเนี้ยมันเป็นวันที่ เราเองเนี่ยกำลังอยู่ใน ช่วงของชีวิตที่สามารถที่จะทำอะไรได้
แล้วถ้าเราสามารถที่จะใช้เวลาของเราตรงนี้ ไปสร้างความเปลี่ยนแปลง แม้เพียงน้อยนิดอะ ให้กับหลานให้กับเหลนในอนาคตได้เนี่ย
เราจะทำหรือเปล่า ผมได้คำตอบชัดเจนนะ คือผมทำไง
ก็เลยเป็นเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจที่ พยายาม ขับเคลื่อนตัวเอง ขับเคลื่อนองค์กร
พยายามที่จะ ทำให้ดอยตุงหรือทำให้มูลที่แม่ฟ้าหลวงเนี่ยเป็นตัวอย่างเล็ก
ให้คนอื่นเห็นว่ามูลนิธิมูลนิธิหนึ่งที่ไม่ได้มีทรัพยากรดีมากเท่ากับบริษัทใหญ่
ยังมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง
ถ้าบริษัทใหญ่ๆมีความตั้งใจจริง แล้วทุ่มเทหรือมุ่งมั่นในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ย

วันนี้เรามีความพร้อมที่จะแชร์องค์ความรู้ของเรา เราก็อยากที่จะแบ่งปันองค์ความรู้เหล่านี้
ผมว่านี่อันนี้เป็นมิติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ก็จะได้บอกว่าผมทำแล้ว แต่ว่าถ้วยคนอื่นอะ มันอาจจะยังไม่ได้ทำกัน
ก็มึงช่วยบอกเหลนบอกหลาน พวกนู้นให้ย้อนเวลาไปถามทวดฝั่งนั้นด้วยว่าเขาทำอะไรกันหรือยัง